สาวสวยเซ็กซี่น่ารักกันทุกคนเลยค่ะ

คนนี้เขาดังมากนะในโลกโซเชียลแล้วก็เป็นนางเอกด้วยค่ะ
ล่าสุดออกมาประกาศนะคะไม่โสดแล้วจ้า
เพราะเขากับหนุ่มว่านชัยนะคะก็คือยอมรับว่าเป็นแฟนกัน

เพราะว่ามีภาพหนึ่งนะคะแฟนเก่าคุณว่านฉายคือคุณแป้งโก

เป็นแฟนเก่าแล้วมายินดีกับแฟนใหม่แบบนี้ได้เหรอนะคะ
ซึ่งคุณอายบอกว่าจริงมันเลิกนานแล้ว

แป้งโกะว่านชัยก็มีประมาณสาม สี่ ห้า

เขามุกออนแล้วแล้วเราจะอยู่กับที่ได้ยังไง

มีความที่แบบโตแล้ว
ความสัมพันธ์ที่เราคบกันหรือคุยกันหนูว่ามันก็ค่อนข้างโต
การมองเห็นอะไรร่วมกันแล้วมันเป็นภาพเดียวกัน
มันก็เลยโอเคมันก็เลยคลิกตรงนี้มากกว่าค่ะ

หนูไม่คิดจะแบบไม่มีทางแน่นอนกับพี่ว่าน

แล้วเราก็รู้จักกับพี่ว่านมาเป็นสิบปี
มันดันพลิกอะ
อ้าวผู้หญิงคนเดียวที่หนูจะแคร์คือพี่แป้งโกะแล้ว
แล้วบังเอิญกับที่พี่แป้งก็ได้กลิ่นอะไรบาง

แต่เขาบอกว่าความสัมพันธ์ชัดเจนมากขึ้นนะคะ

พาไปเจอคุณพ่อคุณแม่หวานจริงค่ะ

เป็นฝ่ายชายที่เขาอยากเปลี่ยนเองจ้า
สักพักนึงอะค่ะมันก็ ก็ชัดเจนขึ้นเองหมายถึงว่าเราเราก็รู้สึกว่าเรา เราให้เกียรติเขาแล้วเขาก็ให้เกียรติเราหนูว่าไม่มีใครเปลี่ยนใครได้คนนั้นต้องเปลี่ยนเองหนูว่าพี่นิกกี้เขาผ่านชีวิตมาไม่น้อยด้วยแล้วก็อาจจะเป็นความประจวบเหมาะที่อาจจะมาเจอเรานะวันนี้อะไรอย่างเงี้ยหนูเซ็กซี่เหรอคะพี่ ตอนนี้เออไม่นะคะหนูว่า เขาก็ หนูว่าพี่เขาชิลๆเขาจะแซว
มากกว่าแต่เขาจะไม่ได้จริงจังอะ เห็นไหมไม่ห่วงแฟนนะคะ ก้อยเอา
อยู่อะพี่แจ๊ค ใช่กับสาวคนนี้ค่ะคุณ

พี่เจมณฑลอวยพรวันเกิด
เซอร์พงเซอร์ไพรส์นะคะแต่ว่าทั้งคู่ก็ยืนยัน
นะคะว่ายังไม่เรียกว่าแฟนค่ะยังเป็นพี่น้องคนสนิทนี่
พี่เจมณฑลเมื่อก่อนดังมากนะรักต่างวัยเลยคุณผู้ชมไปฟังเลยค่ะ เราสนิทกันมากจนแบบว่ามันไม่จำเป็นจะต้องมีสถานะอะไรมา มา นิยาม
มันเป็นการเข้าใจกันของสองคนที่มันมากกว่าแค่คำว่าแฟนนะคะ
มันเหมือนแบบเขาก็หวังดีต่อเราเราก็หวังดีต่อเขา
ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นถ้านุษย์ไปเจอใครหรือเขาไปเจอใครใหม่ที่มันดีกว่าเราอย่างเงี้ยเราก็ยินดีให้เขาไปเขาก็ยินดี